ค่ะคือคลิปเหตุการณ์ที่ออกมาเนี่ยคือเราจะได้เห็นคลิปที่มีผบตรเป็นคนสั่งการ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมีโพสต์เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งค่ะ
เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังบุกเข้าไปเพื่อที่จะจับกลุ่มตัวคนร้าย
โพสต์นี้เนี่ยนะคะคนแชร์เนี่ยเพียบเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงประมาณเกือบเกือบสามทุ่ม
ทางเพจนี้ก็มีการแชร์แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะ
โดยปฏิบัติการครั้งนี้หลายหน่วยงานมีการสนที่กำลังกัน
หนึ่งในนั้นก็คือกองบังคับการตำรวจมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ เก้าศูนย์
ในหลักสูตรต่างเล่าถึงปฏิบัติการไล่ล่าคนร้ายในห้องเย็น
บอกว่า ได้รับรายงานจากชุดปฏิบัติการในพื้นที่
บอกว่าเหตุการณ์ปิดจ๊อปช่วงเช้าวันที่ เก้า กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจตรีสัตวรรษคนชุมหรือว่าสารวัตรเกม
ซึ่งเป็นสารวัตรกองบังคับการตำรวจมหาดเล็กราชวัลลบรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ รอ
เป็นผู้ที่นำหน่วยร่วมปฏิบัติภารกิจเข้าไปตรงนั้นค่ะ
จุดที่คนร้ายเข้าไปซ่อนตัวอยู่
สารวัตรเกมเนี่ยนะเป็นคนถือโล่นำหน้านำหน้าขบวนเลย

แม้ว่าจะเพิ่มความระมัดระวังแล้ว
แต่ว่าคนร้ายที่หลบซ่อนอยู่เขามีอาวุธปืนสงครามข้างกาย
พร้อมที่จะยิงคนแปลกหน้าตลอดเลย
เมื่อจ่าสิบเอกจักรพันธ์เห็นเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปในห้องเย็นเนี่ย
คนร้ายเห็นเนี่ยนะคะก็มีการยิงสวนออกมาทันที
แล้วการยิงเนี่ยเป็นการยิงแบบล่างขึ้นบน
สาดกระสุนออกมาทันทีเลยนะฮะล่างขึ้นบนทันที
ใช่ค่ะ แล้วกระสุนก็มาถูกที่เหนือหัวเข่า
โชคดีที่ไม่เข้ากระดูกกระสุนทะลุเนื้อออกไป
จากนั้นสารวัตรเกมล้ม
กระสุนที่ยิงออกมาก็ถูกเข้าที่หัวแม่โป้ง
ด้านซ้ายอีกนัดหนึ่งนะครับ
แล้วก็แพทย์ทำการรักษาด้วยการผ่าตัดตกแต่งศัยกรรม

อยู่ในความดูแลของทีมแพทย์
เล่าเรื่องเหตุการณ์ในห้องเย็นต่อ
หลังจากสารวัตรเกมล้มลงไปแล้วนะครับ
ชุดปฏิบัติการที่เดินตามเข้ามาติดในลำดับถัดไปก็คือ
หน่วยอรินทราช ยี่สิบหก นี่แหละครับ
ซึ่งหน่วยอรินทราช ยี่สิบหก ก็มีทั้งร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสา
แล้วก็ดาบตำรวจเพชรัตน์กำจัดภัย
นายตำรวจที่สละชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ปรากฏว่าหน่วยอรินทราช ยี่สิบหก ถูกยิงเสียชีวิต
เพราะคนร้ายใช้วิธีการยิงแบบสาดกระสุน
แต่สุดท้ายคนร้ายรายนี้ก็ไปไม่รอด
ถูกวิสามันและนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องเย็นที่เข้าไปหลบซ่อนตัว
โดยที่ข้างกายยังมีอาวุธปืนอยู่แบบครบมือ
ใช่ค่ะเพราะว่าการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ย
อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องเป็นเป้า
เพื่อให้เพื่อให้คนร้ายยิงมาที่ตำรวจ